สวัสดีครับ ช่วงนี้นำคุณผู้ชมมาติดตามการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้า
จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรี

คุณผู้ชมครับก่อนจะมาติดตามการออกรางวัลต้องประชาสัมพันธ์
คุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมอย่าไปหลงเชื่อบุคคลใดหรือว่ากลุ่มมิจฉาชีพ
ที่มาอ้างนะครับว่าสามารถจัดหาสลากกินแบ่งรัฐบาลให้กับคุณผู้ชมได้
ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารโดยตรงจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
และหากคุณผู้ชมไปพบการจำหน่ายสลากเกินราคา
สามารถโทรศัพท์ไปแจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์

และการออกรางวัลงวดถัดไปคืองวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน

สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะกลับมาถ่ายทอดสด
ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
ว่าคุณผู้ชมสามารถรับชมได้ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป
หรือว่าบ่ายสองโมงติดตามผ่านหน้าจอของไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสั่งซื้อและจองสลากล่วงหน้าของงวดประจำวันที่ สิบ

สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุณผู้ชมสามารถสั่งจองได้ตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายนเป็นต้นไปครับ
และงวดของวันที่ หนึ่ง ธันวาคม
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อและจองล่วงหน้าตั้งแต่วันที่สี่พฤศจิกายนเป็นต้นไปครับ
และนี่คือทั้งหมดของบรรยนามของคณะกรรมการที่เป็นผู้ออกรางวัลในวันนี้ครับ
รายนามของคณะกรรมการในการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้า
พลตำรวจตรีประสิทธิ์เฉลิมวุฒิศักดิ์
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเป็นประธานกรรมการ
นายต่อศักดิ์ ระนาถ ผู้อำนวยการกลุ่มจัดหาที่ดินสำนักจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินกรมทางหลวงเป็นกรรมการคนที่หนึ่ง
พัฒน์กาบนันทากรรมการผู้จัด

กรรมการคนที่ห้า ผู้แทนกระทรวงการคลัง นายธีรพงศ์ศรีธรรม
กรรมการคนที่หก ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
นายประวิตร ตันตราจิน กรรมการคนที่เจ็ด ผู้แทนกรมการปกครอง
กระทรวงมหาดไทย นายรณรงค์ทิพย์สิริกรรมการคนที่แปด
ผู้แทนสื่อมวลชน นางสาววรินทร์ตริโน ผู้สื่อข่าวประจำกระทรวงการคลัง
หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจกรรมการคนที่เก้า
และนางสาวชุตินันจิตติฉันเป็นเลขานุการครับ
ช่วงนี้นำคุณผู้ชมติดตามการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลพร้อมๆกันครับ
หมายเลขศูนย์ถึงเก้าครบสิบหมายเลข
และในวันนี้ท่านประธานกรรมการเลือกใช้วงล้อหมายเลขหนึ่ง
วงล้อหมายเลขสาม วงล้อหมายเลขสี่ วงล้อหมายเลขหก
วงล้อหมายเลขเก้า และวงล้อหมายเลขสิบเอ็ดนะคะ
เหลืออีกหกวงล้อเอาไว้สำรองค่ะ
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักวงล้อเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลม
เพื่อเสี่ยงลำดับในการตั้งวงล้อและลูกบอลหมายเลข
ว่าจะนำไปตั้งในหลักใด ตั้งแต่หลักหน่วยไปจนถึงหลักแสน
โดยเริ่มจากหลักที่หนึ่งค่ะ

รวมด้วยกันหกหลักเข้าใส่ในภาชนะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะเพื่อให้ลูกยางหมายเลขคละกัน
และให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งลูก
ว่าจะใช้หลักใดในการตั้งวงล้อและลูกบอลหมายเลขนะคะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วค่ะ

วงล้อและลูกบอลหมายเลขในชุดที่สี่ จะนำไปตั้งที่หลักหน่วยค่ะ
ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่นะคะ

วงล้อและลูกบอลหมายเลขในชุดที่สอง จะนำไปตั้งที่หลักสิบค่ะ
ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่นะคะ

วงล้อและลูกบอลหมายเลขในชุดที่ห้า
จะนำไปตั้งที่หลักร้อยค่ะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลข
ประจำหลักขึ้นมาใหม่ได้หมายเลขหนึ่งค่ะ
วงล้อและลูกบอลหมายเลขในชุดที่หนึ่ง
จะนำไปตั้งที่หลักพันค่ะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลข
ประจำหลักขึ้นมาใหม่นะคะได้หมายเลขสาม
วงล้อและลูกบอลหมายเลขในชุดที่สาม
จะนำไปตั้งที่หลักหมื่นค่ะ
และหมายเลขสุดท้ายค่ะ หมายเลขหก
วงล้อและลูกบอลหมายเลขในชุดที่หก
จะนำไปตั้งที่หลักแสนนะคะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังติดตั้งอุปกรณ์วงล้อและลูกบอลหมายเลข

หลังจากนั้นขอเชิญคณะกรรมการได้ตรวจสอบความเรียบร้อย
ของวงล้อและลูกบอลหมายเลขที่จะใช้ในการออกรางวัลด้วยนะคะ
สำหรับการออกรางวัลที่สองและที่
ด้วยเครื่องออกรางวัลอัตโนมัติมัลติพีค
จะมีลูกปิงปองหมายเลขที่จะใช้ในการออกรางวัลทั้งหมด สิบสอง ชุด
แต่ละชุดจะมีหมายเลข ศูนย์ถึงเก้า ครบ สิบ หมายเลข
และท่านประธานกรรมการนะคะเลือกใช้
ปิงปองชุดที่สามประจำหลักที่สาม
ชุดที่ห้าประจำหลักที่ห้า
ชุดที่เจ็ดประจำหลักที่หนึ่ง
ชุดที่แปดประจำหลักที่หก
ชุดที่สิบประจำหลักที่สอง
และชุดที่สิบสองประจำหลักที่สี่นะคะ
เหลืออีกหกชุดเอาไว้สำรองค่ะ
ระหว่างที่คณะกรรมการตรวจสอบอุปกรณ์

ก็มีประกาศที่จะเรียนให้ทราบดังต่อไปนี้นะคะ
สำหรับในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน

สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ณ ห้องออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรี
โดยจะของดการถ่ายทอดสดผลการออกรางวัล
ผ่านทางสถานีโทรทัศน์และวิทยุเป็นการชั่วคราว
แต่จะทำการบันทึกเทปทุกขั้นตอนของกระบวนการออกรางวัล
และประกาศในเว็บไซต์ของสำนักงาน
หลังการเสร็จสิ้นออกรางวัลเรียบร้อยแล้ว
และประชาชนสามารถเข้าไปตรวจสอบความโปร่งใสของทุกขั้นตอนได้ค่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เปิดช่องทางการแจ้งเบาะแส

ผ่านศูนย์รับแจ้งข้อมูลข่าวสารและเรื่องราวร้องทุกข์

โดยให้บริการที่เป็นมาตรฐานสากล
และเป็นไปด้วยความรวดเร็วและรอบคอบค่ะ
เมื่อท่านประธานกรรมการได้ตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์แล้วนะคะ
ได้กำหนดให้ตั้งวงล้อไว้ที่หมายเลขห้าทั้งหมดนะคะ
ขณะนี้วงล้อตั้งอยู่ที่หมายเลข
และในวันนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้รับเกียรติจากเจ้าหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
มาร่วมหมุนวงล้อกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคะ ต่อไปท่านประธานกรรมการจะได้นำลูกบอลสีแทนตำแหน่งรางวัลเข้าใส่ในภาชนะ
ลำดับในการออกรางวัล โดยให้สีเหลืองแทนตำแหน่งรางวัลที่สองมีห้ารางวัลเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ สีชม
พูแทนตำแหน่งรางวัลที่สามมีสิบรางวัล
เงินรางวัลรางวัลละ สี่หมื่น บาทค่ะ สีเขียวแทนตำแหน่งรางวัลที่สี่มีห้าสิบรางวัลเงินรางวัลรางวัลละ สองหมื่น บาทค่ะ และสีน้ำเงินแทนตำ
แหน่งรางวัลที่ห้ามีหนึ่งร้อยรางวัลเงินรางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เมื่อท่านประธานกรรมการได้นำลูกบอลสีทั้งสี่สีเข้าใส่ในภาชนะแล้วนะคะเจ้าหน้าที่จะ
นภาชนะให้ลูกบอลสีคละกัน หลังจากนั้นประธานกรรมการจะเสี่ยงจับขึ้นมานะคะ ได้สีอะไรก็จะทำการ
ออกรางวัลในตำแหน่งนั้นๆตามลำดับค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วได้สีชมพูนะคะแทนตำแหน่งรางวัลที่สาม จะออกรางวัลที่สามด้วยเครื่องออกรางวัลอัตโนมัติมัลติพีคติดต่อ
กันไป สิบ รางวัล เงินรางวัลรางวัลละ สี่หมื่น บาท โดยประธานกรรมการจะไปประจำที่เครื่องออกรางวัล และกดปุ่มให้

ออกรางวัลที่สามครั้งที่สามเลขที่ออก
ออกรางวัลที่สามครั้งที่สี่เลขที่ออก

ที่สามครั้งที่เก้าเลขที่ออก สามหนึ่งศูนย์สามเจ็ดสี่ สามหนึ่งศูนย์สามเจ็ดสี่ ออกรางวัลที่สามครั้งที่สิบครั้งสุดท้ายเลขที่

ท่านประธานเสี่ยงขึ้นมาแล้วนะคะ ได้สีเขียวค่ะ แทนตำแหน่งรางวัลที่สี่ จะออกรางวัลที่สี่ด้วยอุปกรณ์วงล้อติดต่อกันไปห้าสิบรางวัล เงินรางวัลรางวัลละ สองหมื่น บาทค่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่สี่
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก ศูนย์หกเก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์หกเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สอง
สามหนึ่งสองเจ็ดเก้าสองสามหนึ่งสองเจ็ดเก้าสอง
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สาม
เจ็ดเจ็ดหนึ่งสองสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองสามหนึ่ง
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่

หกสองสองสองแปดสามหกสองสองสอง
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ห้า
เก้าสามแปดเก้าแปดแปด เก้าสามแปดเก้าแปดแปด
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่หก
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่เจ็ด
ห้าสี่สองหกเก้าหก ห้าสี่สองหกเก้าหก
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่แปด
สี่แปดสี่สามแปดหนึ่งสี่แปดสี่สามแปดหนึ่ง
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่เก้า สองสามเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบ
ห้าหกสี่สี่แปดสองห้าหกสี่สี่แปดสอง
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบเอ็ด
แปดสี่สองศูนย์สองหก แปดสี่สองศูนย์สองหก
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบสอง
เจ็ดหกเก้าห้าสามห้าเจ็ดหกเก้าห้าสามห้า
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบสาม
แปดหนึ่งเก้าแปดห้าเก้าแปดหนึ่งเก้าแปดห้าเก้า
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบสี่
หกหกสามห้าแปดแปดหกหกสามห้าแปดแปด
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบห้า
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบหก
แปดสองแปดหกหนึ่งเก้าแปดสองแปดหกหนึ่งเก้า
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบเจ็ด
หนึ่งสองแปดห้าหกหนึ่งหนึ่งสองแปดห้าหกหนึ่ง
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบแปด
ห้าห้าศูนย์สองสามสามห้าห้าศูนย์สองสามสาม
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบเก้า
สามหกห้าศูนย์เก้าสองสามหกห้าศูนย์เก้าสอง
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดแปดสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดแปดสาม

เก้าหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่ง
ออก
รางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบสอง
ศูนย์หนึ่งหนึ่งหกสามห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหกสามห้า
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบสาม

สองห้าสองหนึ่งสองเจ็ด
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบสี่
สามหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่สาม
สามหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่สาม
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบห้า
สองเก้าห้าเจ็ดหกสี่
สองเก้าห้าเจ็ดหกสี่
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบหก
ห้าห้าแปดสองสี่ห้า
ห้าห้าแปดสองสี่ห้า
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบเจ็ด
เจ็ดศูนย์สามเจ็ดสามห้า
เจ็ดศูนย์สามเจ็ดสามห้า
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบแปด
หกเจ็ดหนึ่งห้าสี่เก้า
หกเจ็ดหนึ่งห้าสี่เก้า
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบเก้า
สามเจ็ดเก้าแปดเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้าแปดเจ็ดเก้า
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบ
เจ็ดแปดสามเจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ดแปดสามเจ็ดเจ็ดห้า

หกสี่สามเจ็ดสามเก้า
หกสี่สามเจ็ดสามเก้า
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบสอง
ศูนย์หนึ่งสองสองเก้าสอง
ศูนย์หนึ่งสองสองเก้าสอง
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบสาม
ห้าสี่เจ็ดหกเก้าเจ็ด
ห้าสี่เจ็ดหกเก้าเจ็ด
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบสี่
ห้าเก้าห้าแปดเจ็ดเจ็ด
ห้าเก้าห้าแปดเจ็ดเจ็ด
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบห้า
หนึ่งสามหนึ่งสี่แปดสี่
หนึ่งสามหนึ่งสี่แปดสี่
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบหก
สามศูนย์แปดห้าเก้าหนึ่ง
สามศูนย์แปดห้าเก้าหนึ่ง
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบเจ็ด
แปดหนึ่งเก้าหกห้าศูนย์แปดหนึ่งเก้าหกห้าศูนย์
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบแปด
เก้าเก้าหก หกหกหก เก้าเก้าหก หกหกหก
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบเก้า
แปดแปดศูนย์สองศูนย์ห้าแปดแปดศูนย์สองศูนย์ห้า
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบ
สองสี่หนึ่งสามสี่สามสองสี่หนึ่งสามสี่สาม

ห้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สามห้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สาม
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบสอง
เจ็ดหนึ่งแปดห้าศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งแปดห้าศูนย์ห้า
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบสาม
แปดสามหนึ่งหกสี่สามแปดสามหนึ่งหกสี่สาม
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบสี่
ห้าแปดห้าหกห้าแปด ห้าแปดห้าหกห้าแปด
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบห้า
เจ็ดหนึ่งแปดหกหกสองเจ็ดหนึ่งแปดหกหกสอง
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบหก
ศูนย์แปดสองเจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเก้าหนึ่ง
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบเจ็ด
ห้าสามสามสองหกสามห้าสามสามสองหกสาม
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบแปด สองสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่สองสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบเก้า
สามแปดหนึ่งเก้าหกหก สามแปดหนึ่งเก้าหกหก
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ห้าสิบครั้งสุดท้าย
เนื่องจากอุปกรณ์ออกรางวัลในหลักที่สองแสดงหมายเลขไม่ชัดเจนนะครับ
ขอเชิญท่านประธานกรรมการนำค้อนยางไปเคาะที่ฐานของวงล้อครับ

วันที่สี่ครั้งที่ห้าสิบ

นี้วงล้อแสดงหมายเลขชัดเจนแล้วนะครับ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ห้าสิบครั้งสุดท้าย
รางวัลที่สี่ออกไปครบแล้ว ห้าสิบ รางวัลนะคะ
ต่อไปขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับลูกบอลสีขึ้นมาใหม่ค่ะ
ได้สีเหลืองนะคะ แทนตำแหน่งรางวัลที่สองค่ะ
เงินรางวัลรางวัลละ หนึ่งแสน บาท
ลูกที่ลอยขึ้นด้านบนของเครื่องทั้งหกหลักคือหมายเลขที่แสดงผลรางวัลค่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่สอง
ออกรางวัลที่สอง
ครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
แปดแปดศูนย์แปดสี่

ออกรางวัลที่สองครั้งที่สองเลขที่
ออก แปดสามหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดสามหกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง

ออก ห้าแปด
สองห้าห้าสองห้าแปดสองห้าห้าสอง

ออก สองสี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดสองสี่เจ็ดสี่สี่เจ็ด

ออก สี่หนึ่งแปดสองแปดเก้าสี่หนึ่งแปด
สองแปดเก้า รางวัลที่สอง

ค่ะ เป็นสี

ค่ะ พร้อมแล้วจะ
อกรางวัลที่ห้า

ออก เก้าสี่ห้า

เก้าสี่ห้าสาม
เก้าหก

ครั้งที่สอง เจ็ดเจ็ด
สองเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ด
สองเก้าเจ็ดหนึ่ง

ครั้งที่สาม

เก้าสี่แปดเจ็ด

เก้าสี่แปดเจ็ด

สองเจ็ดสี่ห้าแปด
หนึ่งสองเจ็ดสี่ห้าแปดหนึ่ง

เก้าศูนย์หนึ่งแปด

เก้าศูนย์หนึ่งแปด

เก้าสี่ห้าเจ็ด

เก้าสี่ห้าเจ็ด
ศูนย์สี่

ครั้งที่เจ็ด หกสี่
ห้าศูนย์สี่ห้าหกสี่ห้าศูนย์สี่ห้า

หกเจ็ดหกสามแปดแปดหกเจ็ด
หกสามแปดแปด

สามศูนย์ห้าสามห้าหนึ่งสามศูนย์ห้าสามห้าหนึ่ง

ครั้งที่สิบ แปด
หกเจ็ดสามหนึ่งสี่แปดหกเจ็ดสามหนึ่งสี่

เอ็ด ห้าสี่แปด
เก้าแปดห้าห้าสี่แปด
เก้าแปดห้า

สอง ห้าสี่เจ็ด
หกเก้าเจ็ดห้าสี่เจ็ด
หกเก้าเจ็ด

สาม เจ็ด
หกสองสองสามสามเจ็ด
หกสองสองสามสาม

เก้าเก้าหกสามสี่หนึ่งเก้า
เก้า

ห้า สี่สามสามหนึ่งแปดสามสี่
สามสามหนึ่งแปดสาม

ครั้งที่สิบหก สี่
สามห้าแปดศูนย์เจ็ดสี่
สามห้าแปดศูนย์เจ็ด

เจ็ดสี่

ศูนย์เก้าสามเก้า

แปด หกเจ็ดสามเจ็ดสี่หก
หกเจ็ดสามเจ็ดสี่หก

เก้า
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง

อดุลยเดช โดยมี

นอกจากนี้มี

สุดมิได้

พระสงฆ์

เจ็ดสามห้าเก้าแปดสี่
เจ็ดสามห้าเก้าแปดสี่

เจ็ด สามหกสองสองเจ็ด
นย์สามหกสองสองเจ็ดศูนย์

แปด ห้าหกสี่สี่ห้า
เก้าห้าหกสี่สี่ห้า
เก้า

เก้า หกเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ด
หกเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ด

หนึ่งสามห้า
เก้าหนึ่งสองหนึ่งสามห้า
เก้าหนึ่งสอง

หกสามห้าหกศูนย์หนึ่ง

อง เก้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เก้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง

สาม ห้าสามศูนย์หนึ่งสี่สามห้าสามศูนย์หนึ่งสี่สาม

เก้าเจ็ดหนึ่งสองศูนย์
เก้าเก้าเจ็ดหนึ่ง

ห้า เก้าสี่

ห้าเจ็ดแปดหก

หก สองห้าเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสองห้าเจ็ดเจ็ดสามเจ็ด

ด เก้าสามสี่
สามเก้าสามสี่

สามสิบแปด
องห้าศูนย์เจ็ดสี่
หกสองห้าศูนย์เจ็ดสี่หก

เก้า เจ็ด

ดห้าสองเจ็ด

ห้าสอง

สี่สิบ สี่
หกห้าห้าหกเก้าสี่
หกห้าห้าหกเก้า

เก้าเจ็ดสองศูนย์เจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ดสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง

สอง เก้าสองสาม

สี่สิบสาม สามสี่
ศูนย์หกเก้าสองสามสี่
ศูนย์หกเก้าสอง

สี่สิบสี่ แปดแปดสองสี่เก้าสี่แปดแปดสองสี่เก้าสี่

สี่สิบห้า สี่
เก้าสามเจ็ดเจ็ดสี่แป
เก้าสามเจ็ดเจ็ด

หก สามเก้าสองสี่สาม
สามสามเก้าสองสี่สาม

ด หนึ่งเก้าสองเก้าหก
ศูนย์หนึ่งเก้าสองเก้าหกศูนย์

สี่สิบแปด ศูนย์ห้าสี่สี่
ศูนย์เก้าศูนย์ห้าสี่สี่
ศูนย์เก้า

เก้า
เก้าสองหนึ่งสี่เก้าศูนย์เก้าสองหนึ่งสี่เก้าศูนย์

ห้าสิบ หกหนึ่งศูนย์หนึ่งสองแปดหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสองแปด

ค่ะ

ค

เอ็ด เก้าสองสองหนึ่งหกสี่
เก้าสองสองหนึ่งหกสี่

สอง แปดห้าสามแปด
หกสองแปดห้าสามแปดหกสอง

สาม สี่ห้าแปดสามสามหกสี่ห้า

เก้าหกหกเก้าสี่
เจ็ดเก้าหกหกเก้าสี่เจ็ด

ห้าสิบห้า ศูนย์แปดหกห้าสี่แป
ศูนย์แปดหกห้าสี่แปด

ห้าสิบหก สี่ห้าศูนย์สองสองสี่สี่ห้าศูนย์สองสองสี่

เจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามหกหนึ่ง

ห้าสิบแปด ศูนย์สี่สา
ด ศูนย์สี่สามสองหก

หัวหน้าสำนักผู้ตรวจสอบภายใน
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เป็นผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ร่วมบริจาควีลแชร์กับสถานีวิทยุจสร้อย
ให้กับผู้สูงอายุที่เดินไม่สะดวก

สำหรับเดือนตุลาคมนี้ได้มอบวีลแชร์ให้กับ
นายหวังวาอ่างอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี ที่ประสบอุบัติเหตุลื่นล้ม
ส่งผลให้สะโพกหักเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ขณะนี้เดินไม่สะดวกประกอบกับมีอายุมาก
จึงไม่มีแรงในการใช้วอคเกอร์พยุงตัวเดิน
โดยในหวังอาศัยอยู่กับบุตรสาวที่เพิงพักชั่วคราว
ภายในซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งแยกห้าสิบแขวงคลองจันทร์
เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร
หลังได้รับวิวแชร์ในหวังพร้อมครอบครัวต่างรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก

จากนี้ไปนายหวังจะสามารถนั่งวิวแชร์ออกมานอกบ้านได้อย่างสะดวกขึ้น
ขณะเดียวกันได้กล่าวขอบคุณทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
และจสร้อยที่เล็งเห็นความสำคัญของผู้ที่ลำบาก
และไม่มีทุนทรัพย์ในการซื้อวิวแชร์
โครงการบริจาควิวแชร์กับจอสอร้อย
นับว่าสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกับวิสัยทัศน์
ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เป็นการสร้างโอกาสและความเท่าเทียมกันของคนในสังคม
พร้อมสนับสนุนวิวแชร์ สิบ คัน
ให้กับโครงการเป็นเงิน สองแสนห้าหมื่น บาท
เพื่อส่งต่อให้จอสร้อยเป็นสื่อกลางในการส่งต่อน้ำใจ
จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไปสู่ผู้รับเดือนละหนึ่งคัน

เก้า หกแปดสองสองแปด

เจ็ดสิบเอ็ด สามหนึ่งสามหนึ่งเก้าสามสามหนึ่งสามหนึ่งเก้าสาม
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบสอง
สามห้าศูนย์สามหนึ่งห้าสามห้าศูนย์สามหนึ่งห้า
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบสาม
หกเก้าหนึ่งแปดหกสามหกเก้าหนึ่งแปดหกสาม
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบสี่
แปดแปดสามศูนย์ห้าศูนย์แปดแปดสามศูนย์ห้าศูนย์
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบห้า
หนึ่งแปดหก ศูนย์ห้าหก หนึ่งแปดหก ศูนย์ห้าหก
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบหก
สามสองสองห้าหกเจ็ด สามสองสองห้าหกเจ็ด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบเจ็ด
ห้าห้าเก้าเจ็ดสามห้า ห้าห้าเก้าเจ็ดสามห้า
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสี่ศูนย์สองศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์สองศูนย์ศูนย์
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบเก้า
เก้าห้าห้าศูนย์สี่แปดเก้าห้าห้าศูนย์สี่แปด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบ
สองเจ็ดสองสามหกศูนย์สองเจ็ดสองสามหกศูนย์

หกหกสองเก้าเก้าสองหกหกสองเก้าเก้าสอง
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบสอง
สองเก้าหนึ่งสองหนึ่งสี่สองเก้าหนึ่งสองหนึ่งสี่
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบสาม
ศูนย์เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบสี่
สองเจ็ดเก้าเก้าเก้าสี่สองเจ็ดเก้าเก้าเก้าสี่
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบห้า
หกเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์หกเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบหก
หนึ่งสามห้าสองสองแปดหนึ่งสามห้าสองสองแปด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบเจ็ด
ห้าเจ็ดหนึ่งสามสามห้า ห้าเจ็ดหนึ่งสามสามห้า
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบแปด
เจ็ดศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดแปด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบเก้า
สองเจ็ดสี่สามสามสองสองเจ็ดสี่สามสามสอง
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบ
ห้าสองเก้าห้าหกเก้า ห้าสองเก้าห้าหกเก้า
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบเอ็ด
แปดเก้าเก้าเจ็ดสามเก้าแปดเก้าเก้าเจ็ดสามเก้า
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบสอง
สี่เก้าห้าเก้าหกสองสี่เก้าห้าเก้าหกสอง
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบสาม
สี่สามเก้าห้าหนึ่งสามสี่สามเก้าห้าหนึ่งสาม
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบสี่
ห้าสี่เก้าสามหกศูนย์ห้าสี่เก้าสามหกศูนย์
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบห้า
สองสี่สามหกห้าสองสองสี่สามหกห้าสอง
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบหก
สี่หนึ่งหก หกหกสี่สี่หนึ่งหก หกหกสี่
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบเจ็ด
สามสามแปดเก้าห้าหกสามสามแปดเก้าห้าหก
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบแปด
แปดห้าสี่เจ็ดเก้าสี่แปดห้าสี่เจ็ดเก้าสี่
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบเก้า
สี่หนึ่งสี่สี่ห้าสองสี่หนึ่งสี่สี่ห้าสอง
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หนึ่งร้อยครั้งสุดท้าย
ศูนย์หนึ่งหกสองสองศูนย์ศูนย์หนึ่งหก สองสองศูนย์
รางวัลที่ห้าออกไปครบแล้วหนึ่งร้อยรางวัลนะคะ
รางวัลที่สอง ที่สาม ที่สี่ และที่ห้าออกไปครบแล้ว
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง
รางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง และรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง
ด้วยอุปกรณ์ออกรางวัลลาดกระบังหก
โดยวิธีหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน
แล้วจึงเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าค่ะ
สำหรับรางวัลที่หนึ่งจะออกเป็นลำดับสุดท้าย
การออกรางวัลด้วยวิธีนี้นะคะ ผู้ที่ทำการออกรางวัล
จะเป็นกรรมการออกรางวัลทั้งหมด
โดยท่านประธานจะเสี่ยงจับหมายเลขกรรมการขึ้นมาหกท่าน
ว่ากรรมการท่านใดจะได้เป็นผู้ออกรางวัล
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังนำหมายเลขกรรมการเข้าใส่ในภาชนะทรงกลม
เพื่อให้ประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาครั้งละหนึ่งหมายเลขค่ะ
กรรมการท่านแรกนะคะ ได้แก่กรรมการหมายเลขแปดค่ะ
เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
นายรณรงค์ทิพย์สิริค่ะ
กรรมการท่านที่สองได้แก่กรรมการหมายเลขหกนะคะ
เป็นผู้แทนกระทรวงการคลัง

นายโกวิทย์บุญทวีค่ะราชกรรมค่ะ
การท่านที่สามได้แก่กรรมการหมายเลข

นายโกวิทย์บุญทวีค่ะราชกรรมค่ะ
กรรมการท่านที่สี่ได้แก่กรรมการหมายเลขสอง
นะคะ ดรบัณฑิต

การหมายเลขเก้าเป็นผู้

ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบบัตรหมายเลข หนึ่ง
ให้กรรมการออกรางวัลท่านละหนึ่งหมายเลข
เพื่อติดบัตรไว้ที่บริเวณอกเสื้อด้านซ้าย
ก่อนที่จะขึ้นไปยืนประจำอุปกรณ์ออกรางวัลนะคะ
ท่านประธานกรรมการในวันนี้ได้รับเกียรติจาก
พลตำรวจตรีประสิทธิ์เฉลิมวุฒิศักดิ์
เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ
ขณะนี้กรรมการทั้งหกท่านติดบัตรหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะคะ
และกำลังจะขึ้นไปยืนประจำอุปกรณ์ออกรางวัล
ตามหมายเลขที่แต่ละท่านนั้นได้รับโดยการนำของเลขานุการค่ะ
จากนั้นท่านประธานกรรมการจะตรวจความเรียบร้อยของอุปกรณ์
โดยใช้อุปกรณ์ตรวจสอบโลหะแบบมือถือ
เมื่อตรวจพบโลหะจะมีเสียงสัญญาณและไฟสีแดงปรากฏขึ้นนะคะ
ขอเชิญตรวจสอบอุปกรณ์ค่ะ
ซึ่งอุปกรณ์ออกรางวัลประกอบด้วยภาชนะพลาสติกทรงกลม
ตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวชุดละ สิบ ตลับ
ใช้บรรจุลูกบอลหมายเลข
ลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลขศูนย์ถึงเก้าลูกละหนึ่งหมายเลขชุดละสิบลูกค่ะ
ระหว่างที่ท่านประธานได้ตรวจสอบอุปกรณ์นะคะ

มีประกาศที่จะเรียนให้ทราบดังต่อไปนี้นะคะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอแจ้งให้ประชาชนผู้สนใจซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
และได้ทำการลงทะเบียนแล้วทราบว่า
สำนักงานจะเปิดให้ทำการซื้อจองสลากงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพัน
และจองล่วงหน้าสลากงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพัน
ผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ที่ทำการธนาคารกรุงไทยทุกสาขาในเวลาเปิดทำการ
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ทั้งนี้จะต้องนำเงินค่าสลากเข้าบัญชีเงินฝากที่ได้ลงทะเบียนไว้
ก่อนวันทำรายการ ภายในเวลา สิบแปดนาฬิกา
เมื่อท่านประธานได้ตรวจสอบอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะแสดงลูกบอลหมายเลขว่ามีหมายเลขครบถ้วนถูกต้องหรือไม่
ก่อนที่จะบรรจุในตลับพลาสติกทึบแสงแบบ
เกลียวแล้วใส่ลงไปในอุปกรณ์ออกรางวัลทั้งหกหลักครั้งละหนึ่งลูกโดยเริ่มจากหมายเลข
หนึ่งค่ะ

สอง

หมายเลขห้า เจ้าหน้าที่ได้

ห้าแล้วนะคะ ก่อนที่จะ
แสดงหมายเลขต่อไป จะทำ

อนค่ะ ต่อไป จะแสดงลูก

ค่ะ

ออกรางวัลเลขหน้า๓ตัวครั้งที่๑ค่ะ

และหมายเลขสุด

หมายเลขศูนย์
เจ้าหน้าที่

ครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปท่าน

หนึ่ง หลักที่ส
อง หลักที่
สาม หลักที่
สี่ หลักที่
ห้า และหลักที่

ทรงกลม จากนั้นเจ้าหน้าที่จะ

ยางหมายเลขคละกัน และให

ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสอง

รางวัล ซึ่งมีเงินรางวัล
รางวัลละ สองพัน บาทค่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่

หนึ่งค่ะ

รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่

ออก เก้าเจ็ดหก เก้าเจ็ดหกฟังอีก

เก้าเจ็ดหก ต่อไป

สาม จะใช้อุปกรณ์

ห้า จะใช้อุปกรณ์

สี่หลักที่ห้า

รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่
สอง เลขที่ออก แปด สอง สี่ แปด สอง สี่ฟังอีก

สองเลขที่ออกแปดสองสี่
รางวัลเลขหน้าออกไป

จะใช้อุปกรณ์

สาม จะใช้อุปกรณ์

สี่ จะใช้อุปกรณ์

หก จะใช้อุปกรณ์

ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่
หนึ่งค่ะ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่

ออก เจ็ด ห้าสอง เจ็ดห้าสองฟังอีก

หนึ่งเลขที่ออกเจ็ดห้าสอง ต่อไป

ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่

ค่ะ จะใช้อุปกรณ์

สาม จะใช้อุปกรณ์

สอง จะใช้อุปกรณ์

สี่ จะใช้อุปกรณ์

สองหลักที่สามหลักที่สี่

สองครั้งสุดท้ายค่ะ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่
สอง เลขที่
ออก ศูนย์สามแปด ศูนย์สามแปดฟังอีก

สองเลขที่ออกศูนย์สามแปด
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไป

ครั้ง จำนวน หนึ่งหมื่น

ค่ะ จะใช้อุปกรณ์

สี่ จะใช้อุปกรณ์

สาม จะใช้อุปกรณ์

ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่

ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว

ออก แปด หก แป

องพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เลขที่
ออกแปดหก
รางวัลเลขหน้าสามต

ออกไปครบแล้วนะคะ

ออกรางวัลที่หนึ่งซึ่งมี

ค่ะ พร้อมแล้วจะอ
อกรางวัลที่หนึ่ง เจ้าหน้าที่

ทั้งหกลูก แล้วท่านประธา

ค่ะ เพื่อเป็นการ

กรางวัล โดยขอให้ท่านตรวจ

และใน

ค่ะ ได้ลูกบอล

ค่ะ ได้ลูกบอล

ค่ะ ได้ลูกบอล

ค่ะ ได้
ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
ได้หมายเลขห้า กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนะคะ
ผู้แทนกระทรวงการคลัง นายธีรพงศ์ศรีธรรม จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ
และกรรมการท่านสุดท้ายได้แก่กรรมการหมายเลขสามค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน
ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พันตำรวจเอกสุเมฆ บวรเศวตฉัตร
จะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่

เป็นลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขเอาไว้ภายใน
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกัน
ทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้
พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่ง
พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า

สี่สามแปด เจ็ดแปดห้าสี่สามแปดฟังอีกครั้งนะคะ
รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เลขที่ออกเจ็ดแปดห้าสี่สามแปดโดยที่รางวัลที่หนึ่ง
มีรางวัลข้างเคียงจำนวนสองรางวัล เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข
เจ็ดแปดห้าสี่สามเจ็ด เจ็ดแปดห้าสี่สามเจ็ดและเจ็ดแปดห้าสี่สามเก้า เจ็ดแปดห้าสี่สามเก้า
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ คุณผู้ชมครับนี่คือการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดวันที่หนึ่ง
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณผู้ชมที่เป็นผู้โชคดีทุกท่านครับ และคุณผู้ชมสามารถตรวจสอบผลการออกรางวัลทุกรางวัลได้ที่หมายเลข ศูนย์
และเว็บไซต์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
คุณผู้ชมครับการออกรางวัลของงวดถัดไปคือวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพัน
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะกลับมาถ่ายทอดสดให้ผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้ง
จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ในเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป
คุณผู้ชมสามารถรับชมได้ผ่านหน้าจอของไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสั่งซื้อและจองสลากล่วงหน้าของงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อและจองได้ตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไปครับ
และสำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคม
สามารถสั่งซื้อและจองล่วงหน้าได้นะครับตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไปครับ
และพบกันในการออกรางวัลงวดถัดไป สิบหก พฤศจิกายน สองพัน
วันนี้ผมทัศนัยโค้ดทองต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป